ก็วิ่งผ่านไปแล้วเนี่ยวันที่สองก็ยังคงมีคุณก้อยรัชวินแฟนสามร่วมวิ่งพร้อมคณะด้วย
ก็มีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมไปร่วมต้อนรับแล้วก็ร่วมบริจาคเงินกันเยอะทีเดียวนะครับ
นักร้องชื่อดังพร้อมก้อยรัชวินแฟนสาวแล้วก็คณะนะครับเริ่มวิ่งโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศวันที่ สาม ก่อนวิ่งเนี่ยตูนเองและก็ทีมโค้ชได้วอร์มร่างกายนะครับ
เป็นการวอร์มอัพก่อนในการยืดเส้นยืดสายเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย
จุดแรกของวันนี้เริ่มวิ่งจากที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบรรนังสตาครับ
ต่อมาจากเมื่อวานเนื่องจากว่าต้องหยุดวิ่งเพราะว่าฝนตกแล้วก็สภาพอากาศไม่อำนวย
ส่วนสภาพอากาศในวันนี้มีฝนโปรยปลายลงมาตลอดเส้นทางแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการวิ่ง
ว่าจะวิ่งถึงอำเภอเมืองเขตเทศบาลนครยาลาประมาณช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมยังคงเดินทางไปให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับบริจาคเงินตลอดเส้นทางสำหรับยอดบริจาคตอนนี้ก็อยู่ที่กว่า ห้าสิบแปด ล้านบาท
ขณะที่ประชาชนเดินทางไปให้กำลังใจตูนบอดี้แลมก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ตูนพร้อมทีมงาน
ในการทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จนั่นเองครับ
สำหรับโครงการ เก้า คนละเก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
ตูนบอดี้สแลมจะเริ่มวิ่งจากอำเภอเบตงสิ้นสุดที่แม่สายที่เชียงรายนะครับใต้สุดสู่เหนือสู่เหนือสุดนะครับ
รวมระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ก็ทั้งหมดใน ห้าสิบห้า วัน ตั้งเป้าจะได้เงินบริจาคประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท
เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลครับ